เราก็จะได้เป็นเขาเรียกจะได้ทำหน้าที่เจ้าภาพที่ดีมากกว่าคอยต้อนรับสาวทั้งหนึ่งร้อยสามสิบคนทำสามประเทศ
อย่างที่บอกไปว่าได้ทำบุญด้วยแล้วก็ดูภาพสวยของน้องกันได้ด้วยนั่นเองนะคะ